เป็นงานศพของนักร้องวงดนตรีนะคะ
เขาเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนะคะ
เพื่อนในวงนะคะรวมถึงผู้จัดการวงเลย
คิดว่าอยากจะไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายละกัน
ด้วยการให้นักร้องคนอื่นในวง
เนี่ยค่ะ จุดนี้คือวัดบ้านรามตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ไม่ใช่คอนเสิร์ตนะแต่เป็นงานชาปนกิจศพนายประสิทธิ์คงวิชัยอายุสี่สิบหกปี
เป็นนักร้องนำวงลูกทุ่งย้อนยุคชื่อวงของเขาช่อมาลีมิวสิกค่ะเสียชีวิตยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีนักร้องนำชายมีสาวแดนเซอร์เนี่ยนะคะมาร่วมกันเปิดคอนเสิร์ตเล็กๆร่วมส่งดวงวิญญาณนายประสิทธิ์
ร้องเพลงกระต่ายอ้อนจันทร์ของกระต่ายขาวดาวรุ่ง
นอกจากนี้ก็มีเพลงรอเพลงรอสัญญาใจของมดรังสิมัน
เท่านี้ไม่พอนะคะท้ายสุดมีการเปิดเสียงร้องสดของผู้เสียชีวิตคือบันทึกไว้ก่อนตายนะคะ
เพลงชื่อว่าคาถามหานิยมและเพลงจดหมายจากแนวหน้า
เพลงนี้เป็นเพลงโปรดของผู้ตายนั่นเองค่ะ
ถามผู้จัดการวงทำแบบนี้จะรีเหรอทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
ชื่อว่านายนิรุธชูก้านนะคะเป็นผู้จัดการวงนี่แหละ
เล่าให้ฟังว่านายประสิทธิ์ผู้ตายไม่ใช่เป็นแค่นักร้องของวง
แต่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งวงมาอยู่ด้วยกันมาสิบห้าปี
การจากไปของเขาทำให้ทีม วงดนตรีรู้สึกเสียใจมาก
ก็เลยคิดกันว่านายประสิทธิ์เป็นคนที่รักในอาชีพรักการร้องเพลง
น่า จะ ส่งดวงวิญญาณของเขา เป็น ครั้งสุดท้าย ด้วย เพลงเช่นเดียวกันค่ะทางเจ้า ภาพ ซาบซึ้งหาก มีสิ่งหนึ่งประการใดที่ทางเจ้า ภาพ